มีเด็กผู้หญิงอายุแค่ขวบเดียวนะคะพี่เลี้ยงบอกว่าอยู่ดีเด็กก็ป่วยกระทันหัน
หลังจากป้อนข้าวเหนียวไป แล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ ครับ
ก็เลยคาดว่าเอ๊ะเป็นเพราะข้าวเหนียวติดคอน้องหรือเปล่า
แต่ทางคุณแม่บอกว่ายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าวเหนียวติดคอจนน้องเสียชีวิต
เพราะปกติก็ป้อนข้าวเหนียวน้องอยู่บ่อยส่วนพี่เลี้ยงเนี่ยก็รู้จักมักคุ้นกันดี
ไม่ได้ติดใจว่าเออพี่เลี้ยงดูแลไม่ดีอะไรนะคะทีนี้ก็ต้องรอผลการชนะสูตร
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องที่แท้จริงคืออะไร
จากกรณีตำรวจสพเพอำเภอเมืองระยองนะคะได้รับแจ้งว่ามีเด็กผู้หญิงอายุแค่ขวบเดียว
คุณผู้ชมเสียชีวิตพี่เลี้ยงเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เด็กเสียชีวิตแล้วก่อนจะถึงมือหมอนะคะ
คือก่อนหน้านี้พ่อของเด็กบอกว่าตัวเขากับภรรยามีลูกสามคน
ก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปก่อนเกิดเหตุก็ให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยไปฝากไว้กับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านคนนี้ก็สนิทกันนะคะให้เขาช่วยเลี้ยงให้ค่าจ้าง
ดูแลมาเป็นสัปดาห์แล้วอะค่ะอยู่อยู่พี่เลี้ยงคนนี้บอกว่า
ลูกสาวป่วยกระทันหันหลังจากป้อนข้าวเหนียวไปแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
พ่อก็ตามไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
ส่วนสาเหตุจะเกิดจากข้าวเหนียวข้าวเหนียวไปติดคอจริงหรือเปล่า
ต้องรอผลการชนะสูตรจากคุณหมอนะคะแต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เนี่ย
ทางพ่อแม่ของเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นายนรพลสมุทรคิรีอายุยี่สิบหกปีและนางสาวชนทิชาตู้เจริญอายุยี่สิบสามปี
เขาทำงานก่อสร้างเนี่ยนะคะก็ไปรับศพลูกสาวที่โรงพยาบาลระยอง
แล้วก็รอผลการชนะสูตรศพของลูกสาวหลังผ่าชนะสูตรศพ
ที่ทำการผ่าพิสูจน์ยังไม่ได้แจ้งมาที่ญาตินะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ใช่ข้าวเหนียวไหมที่ไปติดคอน้องจนน้องเสียชีวิต
พ่อแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็ไปที่สพเมืองระยองนะคะ
ลงบันทึกประจำวันการเสียชีวิตของลูกสาวเอาไว้
ตำรวจบอกว่าผลการผ่าพิสูจน์ต้องรอก่อน
ต้องรอคุณหมอที่ทำการผ่ามีหนังสือแจ้งมาว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตคืออะไร
ตอนนี้ทางคุณหมอยังไม่ได้แจ้งอะไรมา
นางสาวชนทิชาแม่ของเด็กบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้ติดใจพี่เลี้ยงเด็กคนนี้นะคะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็ไว้ใจให้เลี้ยงกันมาโดยตลอด
แต่ติดใจว่าถ้าลูกสาวจะเสียชีวิตจากข้าวเหนียวติดคอเนี่ยแม่บอกว่าไม่น่าจะใช่
เพราะว่าตลอดเวลาที่เลี้ยงลูกสาวมาเนี่ยค่ะก็เคยป้อนข้าวเหนียวมาแล้ว
ข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวหมูก็เคยป้อน
แต่ก็ต้องรอผลการผ่าพิสูจน์จากแพทย์นะคะ
ส่วนศพของลูกสาวก็เดี๋ยวจะไปรับในวันพรุ่งนี้
นำไปไว้ที่วัดศรีวโรภาสแล้วก็จะทำการชาปนกิจทันทีค่ะ
พ่อและแม่นี่คือติดใจอะไรไหมที่ว่าสาเหตุที่ว่ากินข้าวเหนียวแล้วติดคอ

ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องปกติหนูก็ให้น้องกิน

คือน้องก็กินข้าวเหนียวหมูกินอะไรแบบนี้เป็นตามปกติของน้อง
ถ้าจะมาติดคอวันนี้มันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว
แล้วติดใจอะไรกับพี่เลี้ยงไหมที่ว่าจ้างเขาเลี้ยง
ไม่ค่ะเพราะเขาก็เลี้ยงดีอยู่แล้วไง
ส่วนเรื่องทางคดีความตำรวจบอกว่าก็ต้องรอ
รอผลชนสูตรจากแพทย์ก่อนนะคะ
ว่าเด็กเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรอืม
ซึ่งก็ต้องมีการเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวน
เพื่อหาตัวคนกระทำความผิดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คือความจริงแล้วเด็กก็เพิ่งหนึ่งขวบนะ
มันก็ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดที่ออกมาว่า

แต่ถ้าถามว่าโอกาสที่เด็กหนึ่งขวบจะมีอะไรติดคอแล้วเสียชีวิตได้หรือไม่เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วข้าวเหนียวคือเด็กขวบนึงก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเคี้ยวกลืนข้าวเหนียวได้ขนาดไหน
ข้าวเหนียวที่ป้อนเนี่ยมันเป็นขนาดไหนก้อนขนาดไหนอะไรแบบนี้
เขาอาจจะเคยกินได้แต่ครั้งนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยทีนี้ก็ต้องว่ากันต่อแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับ